เรื่องเหตุการณ์เรือยอดที่เกิดเพลิงไหม้แล้วก็จมกลางทะเล
กัปตันหายไปคุณผู้ชมล่าสุดไปพบกัปตันแล้วครับ
แต่ว่าพบเป็นศพไปเกยตื้นที่ชายหาดสภาพศพนี่ถูกไฟไหม้เกรียมทีเดียวครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับชาวบ้านหมู่ที่สองนะครับ
ตำบลตะกรบที่อำเภอชายาจังหวัดสุมราชธานีนะครับ
ก็แจ้งว่าไปพบศพไปลอยเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดนิยม
ห่างจากจุดที่เรือยอดลำหนึ่งที่ถูกเพลิงไหม้
จอดเอาไว้วันนี้ประมาณห้าร้อยเมตรครับ
หลังเจ้าหน้าที่นั้นกู้ซากขึ้นมาได้สำเร็จ
แต่ว่ายังไม่พบนายสำรานพิพัฒน์พลสกุลกัปตันเรือยอร์ช
จมไปกับเรือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ต่อมาเนี่ยทางด้านของกู้ภัยอำเภอชายานำส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลชายาครับ
โดยมีญาติของกัปตันเรือเดินทางไปดูศพ
พร้อมยืนยันว่าศพดังกล่าวคือกัปตันจริงก็คือนายสำราน
และตามหลักศาสนาอิสรามจำเป็นต้องนำศพไปฝังภายในวันนี้นั่นเองครับ
แต่ว่าด้านพนักงานสอบสวนจำเป็นต้องนำศพนั้นส่งแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีก่อน
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลรวมไปถึงการพิสูจน์ถึงเวลาที่เสียชีวิตว่าเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังเกิดเพลิงไหม้
เพื่อจะได้ทราบข้อได้จริงนะครับซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะทราบผล
สำหรับศพที่ลอยขึ้นไปเกยที่ชายหาดนิยมนั้น
พนักงานสอบสวนสันนิษฐานว่าเบื้องต้นอาจจะหลุดลอยออกมาจากตัวเรือหลังจากที่กู้ซากแล้วนำไปจอดไว้เมื่อคืนนี้หรือไม่ก็อาจจะลอยมาจากจุดที่เรือจมก็เป็นได้นะครับ